อ่ามีเรื่องของปลาอีกเหมือนกันนะฮะทีนี้เป็นรถขนปลานะครับ
เขาก็ขนสินค้าขนปลาเนี่ยจะเอาไปส่ง อืม
ปรากฏว่าไปพลิกคว่ำแถวนครศรีธรรมราชครับมีชาวบ้านที่เห็นมากันเยอะแยะไปหมด
มาช่วยเหรอคะ มาช่วยแต่ว่าเอาปลาไป ไปบ้านตัวเองเลย
ช่วยเก็บบ้านตัวเองแต่ไม่ได้เก็บให้กับรถที่คว่ำเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนนะครับเวลารถขนสินค้าพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วคนที่อยู่แถวนั้นเห็นเนี่ยแทนที่จะไปช่วยเขาเก็บของเนี่ย
หยิบฉวยไปด้วย เป็นความผิดนะคะลักทรัพย์นะคะแบบเนี้ย
ถูกแจ้งความมาหลายคนแล้วอืมเนี่ยกล้องเขาบันทึกเอาไว้ได้เห็นชัดหมดนะฮะ
แต่ว่าเราเบอร์ไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเขาแจ้งความดำเนินคดีตำรวจเขาคงไปตามตัวนะครับ
เพราะว่าที่เขาบันทึกภาพไว้ของจริงเนี่ยเห็นชัดหมดว่าเป็นใครบ้าง
ชาวบ้านหลายสิบคนครับก้มหน้าก้มตาเก็บปลาที่กระจายอยู่บนเต็มถนนเลยนะฮะ
บางคนก็ลงไปเก็บถึงในคูข้างถนนเลยหลังจากรถกระบะบรรทุกปลามาเต็มคันรถ
เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำอยู่นะครับแล้วรังปลาท้ายรถเนี่ยมันตกลงมา
ปลาที่บรรทุกมาจะเอาไปส่งมีทั้งปลาทูปลาจาระเม็ดปลากระพงนะฮะ
กระจายอยู่บนถนนชาวบ้านก็เก็บปลาใส่ถุงกันแบบไม่สนใจใคร
บางคนไม่ได้แค่เก็บนะคัดด้วยนะเอาตัวที่แบบดีหน่อย
ฮิ้วกันคนละไม้คนละมือ ข้ามถนนกลับบ้านตัวเอง
คือแบบเอาไปกันแบบบางคนเนี่ยเต็มอะเต็มเต็มถุงกันไปเลยอะนะ
เนี่ยครับ ผู้โพสต์คลิปบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
หกพฤษภาคมตอนบ่ายสามสี่สิบต้องขอโทษเท่าแก่
ที่ไปไม่ถึงครับขอบคุณที่โทรมาและขอโทษที่ไม่ได้รับสาย
มันมั่วมากจริงส่วนตัวผมปลอดภัยดีทุกประการครับ
ชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันเก็บกลับบ้านกันหมดเลยห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
เห็นภาพแบบนี้แล้วเสียความรู้สึกคนไทยด้วยกัน นี่เห็นไหม อืม
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับผู้ที่ถ่ายคลิปนะครับ
ชื่อว่านายวัฒนาอุรามาอายุสามสิบแปดปีนี่ฮะเขาเป็นชาวสตูนนะครับ
เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็คนขับรถกระบะที่เกิดอุบัติเหตุ
นายวัฒนาบอกว่าเขาทำงานขับรถรับจ้างขนส่ง ช่วงบ่ายวันที่หกพฤษภาคม
จะไปส่งที่ปัตตานีขณะที่ขับมาถึงอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราช
บนถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้ยางรถไปเหยียบเศษวัสดุบนถนน
ยางแตกรถนี่ก็หมุนพลิกคว่ำรังปลาที่บรรทุกปลามาเนี่ยลนเกลื่อนถนนเลย
หลังเกิดเหตุตัวเองก็อยู่ในสภาพมึนงงฮะเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
โชคดีที่ขับรถมาไม่เร็วตัวเขาเองก็บาดเจ็บแต่ก็แค่ฟกช้ำก็ยังพอมีสติ
แต่มันก็มึนมึนงงงแล้วจุดเกิดเหตุเป็นย่านชุมชน
ตอนแรกเห็นชาวบ้านห้าหกคนวิ่งมาเขาก็อุตส่าห์ดีใจว่าจะวิ่งมาช่วย
ปรากฏว่ามาถึงมาเก็บปลา เขานี่โอ้โหบอกงงเลยฮะบางคนพูดด้วยซ้ำว่าอ่า ค่ะ
ตัวช้ำก็เอาไปทำปลาเค็มได้ มันเนี่ย แล้วปลาที่หล่นอยู่ในคูข้างทางเป็นพื้นหญ้าเนี่ย โถดูสิ
มันแทบไม่เสียหายไงเพราะว่ามันไม่ได้กระแทกแรงนะครับ
จากตอนแรกห้าหกคน นายวัฒนาบอกว่าผ่านไปห้านาที โอ้โห มากันแบบเป็นร้อยอะ
มาช่วยกันเก็บปลานะไม่ได้มาช่วยเขาบางคนตอนแรกถือถุงมาสักพักกลายเป็นเอากระสอบมา
ตัวเองนะกับตำรวจกับกู้ภัย กับเพื่อนที่มาด้วยก็ช่วยกันห้าม
ก็เลยไม่คิดว่าคนไทยด้วยกันจะเป็นแบบนี้
ขนาดบอกว่าผิดกฎหมายนะเขาก็ไม่ฟัง ปลาที่บรรทุกมาเนี่ยสองตันครึ่ง
น้ำหนักรวมนะปลาทูปลาจาระเม็ดปลากระพงเนี่ยก็สองพันกว่าโล อืม
หายไปภายในครึ่งชั่วโมงที่เก็บกลับมาเองได้แล้วลองชั่งดูเนี่ย

ไม่รู้ว่าผมเหยียบเศษอะไรบนถนน แล้วยางหลังมันก็ได้แตก
แป๊บเดียวชาวบ้านก็มากันเต็มหมดเลย
หิ้วกลับบ้านทีแรกเขาหิ้วกลับไปถุงเล็กก่อนนะ
พอสักพักเขามาใหม่เขาพากระสอบมาเลยอะ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มั้งเกลี้ยง
เหลือกลับไปปัตตานีได้ปลาประมาณสองตันกว่า
เรือกลับไปปัตตานีได้ สองร้อยโลครับ

ปลาสองตันกว่าเก็บกลับไปได้สองร้อยกว่ากิโล
ผมก็ เสียใจนะกับคนไทยด้วยกันไม่น่า ไม่น่าเป็นแบบนี้เลยครับ
ไอ้ปลาที่ว่ามันยังอยู่ในถังอะนะ
เขาเทออกเลยนะเพื่อที่จะเก็บ
ไอ้ตัวที่เขาว่าก็เสียเสียเนี่ยไม่เป็นไรเขาเอากลับไปทำปลาเข็มได้

แต่ว่าเขาช่วยไม่ได้เลย
ตำรวจขึ้นไปห้ามฝั่งถนนฝั่งขาขึ้นนะนะ
รถผมมาเกิดอุบัติเหตุฝั่งขาล่อง
เขาผลักตำรวจออกเลยนะเพื่อที่จะเก็บปลา
โอ้นี่ความผิดซึ่งหน้านะเนี่ย นะโอ้แล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าหดหูใจมากนะครับ ใช่
ว่าทำไมเหมือนกับมามาซ้ำเติมทุกข์กันเองอะ ค่ะ
คือคนไทยด้วยกันนะนะเวลาเพื่อนเดือดร้อนนะไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ครับ
ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ช่วยเหลือเขาก่อนนะเสร็จจากตรงนั้นแล้ว
ปลาเขาให้กลับไปกินอยู่แล้วยังไงประกันเขาก็ให้คุณอยู่แล้วครับ
แต่ให้เจ้าหน้าที่เขาได้มาดูรายละเอียดแป๊บนึง
แต่ประกันมันอยู่ประมาณสักสักครึ่งชั่วโมงก็ถึงมาผมประกันมานี่หมดแล้ว
ทำท่าแล้วนะ ที่ในรถเราอะมาเคลียร์มาเคลียร์แล้วจะเก็บแล้ว
เอาเอาข้างทางไม่เท่าไหร่ ไปเทรังเอาเลย ใช่
ปลาล็อตนี้นะครับนายวัฒนาบอกว่าเป็นปลาที่มีราคาแพง
ค่ะเวลาไปขายอะก็จาระเม็ดอย่างเงี้ยกระพงเนี่ยปลาทูเนี่ย
เนินการเพราะรถทำประกันสินค้าไว้ด้วย ตัวรถแล้วก็มีประกันสินค้าด้วย
แต่ทีเนี้ยประกันเนี่ยเขารับผิดชอบให้คนที่ทำประกันเอาไว้ ค่ะ
แต่เขาก็ต้องไปไล่เบี้ยเอานะ เดี๋ยวคนที่เก็บปลาไปเนี่ย
ถ้าประกันเขาเอาคลิปไปแล้วไปไล่เอาว่า คือโดนนะ
ใช่ไหมเพราะเขาประกันสินค้าก็คือปลาที่คุณเอาไปไงระวังนะฮะ